อะ

เพื่อโอ้โห แม่

เลยนะเจ๊นะ มีขู่ด้วยพร้อมนะเริ่มยังฮะ ชัวเมนี่ ไปค่ะ
ฮะ ซีนาดีนซีดาน

อะไรวะ
ไม่แต่ตอนจังหวะจังหวะพี่กับปาล์มนี่คือโอ้โหใส่ยับเลยนะ

อะนี่เหรอ อืมแค่นั้นเอง โอ้ย เออ เออ สามถ้วย

ผมผมผม ตอบเลยอยากได้ตรงไหน ขนคิ้ว
เขาถามอยากได้ตรงไหน ตอบเลย
กูรีบตอบแล้วอยากได้ตรงไหน หาหางานให้กูจริงๆเลย เอามา อ่า หูหูหูหู

โอ้โอ้โหไม่ไหวไหวไหวไม่ไหวอวยพร หนูแน่เลยเมื่อกี้อวยพรหนูแน่เลยน่ารักที่สุด

น่ารักนะหนูใจดี ใจดี น่ารักน่ารัก แน่ชอบเอฟเฟกต์เว้ย น่ารัก
ดีนะเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัวเหล็กนะโคตรเจ็บเลยผมจำได้

แรก อ่า อ่าอ่า เอาไอ้ชัดอะเอาเอาตรง
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้ โอเคโอเค ได้ เออ มา
โอเค หนูรู้แล้วตรงไหนดี

โอ้โหไอ้แฟร์ มันเยอะไปนะเนี่ย
ทีมงานทีมงานบอกว่าบักบอ ลเออครบ โอ้โอ้